สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดสู้ศึก
เอเชียนคลับนะคะซึ่งล่าสุดค่ะศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะคะ
กุญสือรักษาการกุญสือชั่วคราวของทีมชาติไทย
ก็ออกมาเปิดเผยคำพูดสุดท้ายของมิลวารายวัชนะคะ
หลังจากถูกยกเลิกสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ที่สหรัฐอารับเอมิเรตเมื่อวานนี้
ศิริษักยอดญาติไทยค่ะกุญซือชั่วคราวของทีมชาติไทย
มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ร่ำลากับมิลวานรายวัช
ก่อนที่จะเดินทางไปยังนครดูไบนะคะ
โดยโคชโตยก็บอกค่ะว่าได้พูดกับรายวัชนะคะว่า
ขอบคุณช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ให้เกียรติโค้ชคนไทยเล็ก

และก็ยังได้ให้ความรู้ด้านฟุตบอลและประสบการณ์ใหม่
ซึ่งก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
ด้านรายวัชเองก็พูดคุยกับโคชโตยนะคะ
ว่าหลังจากนี้ขอให้สู้ต่อไปพัฒนาทีมชาติไทย

โวยพรให้ทุกคนโชคดี

และยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเสมอค่ะ
ด้านชาญวิทย์ผลชีวินนะคะอดีตกุนซือทีมชาติไทยก็แสดงทัศนะค่ะว่าปัญหาใหญ่ในตอนนี้ของทีมชาติไทยคือการประกบตัวผู้เล่น
ส่วนเรื่องการเปลี่ยนซีโร่ฉัตรทองลงมาแทนชนาธิปสรงกระสินธ์โค้ชหลังก็มองค่ะว่าส่วนทางกับความรู้สึกของแฟนบอล
หรือว่าโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐแน่นอนค่ะ
วันที่สิบมกราคมค่ะมีคิวเจอกับบาเรนเวลาสิบแปดนาฬิกา
และครึ่งแรกเป็นอิราณที่ออกนำก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์นะคะ
ได้ประตูจากเมดี้ตาเรมี่นาทีที่สิบสองอัชคานเดียก้ายิงฟรีคิกชนเสา
แล้วบอลไปกระโดนหลังผู้ตัดผู้รักษาประตูเข้าประตูไปนาทีที่ ยี่สิบสาม
แล้วก็ตาเรมี่โมงทำประตูที่สองของตัวเองนาทีที่ยี่สิบ
ส่วนครึ่งหลังนะคะอิราณมาได้อีกสองลูกค่ะ
ได้จาก ซาดาอัสมูนนะคะนาทีที่ ห้าสิบสาม แล้วก็ปิดท้ายด้วยซามานกอดดอสนาทีที่ เจ็ดสิบแป
จบเกมอิหร่านก็ชนะเยเมนไป ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ เก็บ สาม คะแนนแรกนะคะ
ส่วนอีกคู่ในกลุ่ม ซี เป็นเกมระหว่างเวียดนามกับอิรักจะแข่งขันกันในวันนี้ค่ะ